คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้อยากให้คุณผู้ชมไปดูท่าทีของทางฝากฝั่งการเมืองกันหน่อยนะคะ
หลายพักได้ออกมาประกาศจุดยืนแล้วก็แสดงท่าที
การประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคของพรรคประชาธิปัตย์เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ย
วาระหลักของเขาก็คือคัดตัวผู้สมัครลงเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั่วประเทศ
แต่แน่นอนก็ต้องมีการหารือเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนี้ด้วย
นะคะนายจุลินลักษณะวิสิทธิหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
บอกว่าทางพักมีความเป็นห่วงสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ
โดยเฉพาะกรณีที่มีผลกระทบต่อสถาบัน
พรรคประชาธิปัตย์ขอประกาศจุดยืนให้ทราบโดยทั่วกันดังนี้นะคะ หนึ่งค่ะ
ประชาธิปัตย์ยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ซึ่งถือเป็นอุดมการตั้งแต่ก่อตั้งพรรคประชาธิปัตย์
เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า จนถึงปัจจุบันก็ยังคงยึดมั่นไม่เปลี่ยนแปลง
พรรคประชาธิปัตย์เห็นว่าการแก้ปัญหาทางการเมืองในปัจจุบัน
ควรใช้แนวทางสันติไม่ใช้ความรุนแรงไม่ว่าจะโดยฝ่ายใดก็ตาม
สาม สถานการณ์ตอนนี้ทางพรรคเห็นว่าควรใช้รัฐสภาเป็นเวทีหาทางออก
รัฐบาลควรเป็นเจ้าภาพเปิดสภาสมัยวิสามัญ
เพื่อเร่งรัดการแก้ไขรัฐธรรมนูลโดยเร็วไม่ใช่ยื้อเวลาค่ะ
โดยเห็นควรให้มีการเร่งดำเนินการ เข้าสู่การพิจารณา ในวาระที่หนึ่งขั้นรับหลักการ
ในทันทีที่สามารถทำได้
และไม่ควรมีเงื่อนไขใดที่จะนำไปสู่การทำให้สังคมเกิดความเข้าใจ
ว่ามีการยื้อเวลา

นำไปสู่การทำประชามติก่อนรับหลักการในวาระที่หนึ่ง
เพราะรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ได้ระบุไว้ชัดเจน อยู่แล้วว่า
การแก้ไขรัฐธรรมนูญสามารถดำเนินการได้
และจะต้องทำประชามติก็ต่อเมื่อได้ผ่านความเห็นชอบ
จากรัฐสภาในวาระที่สามไปแล้ว
ส่วนประการที่สามนะคะพรรคประชาธิปัตย์เห็นว่า
ภายหลังจากการรับฟังความเห็นของทุกฝ่าย
ควรจะได้มีการตั้งคณะทำงานหรือตั้งคณะกรรมธิการขึ้นมาค่ะ
เพื่อรับฟังความเห็นและแสวงหาทางออกร่วมกันกับภาคส่วนต่างนะคะ
เพื่อทำให้สิ่งเหล่านี้ปรากฏเป็นจริงได้
เพื่อให้เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายด้วยค่ะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมาดูทางพักพลังประชารัฐ
วันนี้หัวหน้าพักก็คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ลงพื้นที่ไปทำบุญที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ผลเอกประวิทย์ยืนยันว่าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
มีความเป็นห่วงเช่นเดียวกับคนไทยทุกคน
โดยเฉพาะกรณีที่มีผลกระทบต่อสถาบัน
ได้มีการแถลงจุดยืนของพักพลังประชารัฐเอาไว้แบบนี้นะคะ
พลังประชารัฐยึดมั่นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
และเทิดทูลสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
พลังประชารัฐมีความมุ่งมั่น
ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนกินดีอยู่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
พลังประชารัฐสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยกระบวนการทางรัฐสภา
แต่ต้องไม่กระทบหมวด๑และหมวด๒
อันเป็นลักษณะสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ซึ่งทุกฝ่ายมีความเห็นตรงกันว่าจะทำรงรักษาการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะ ครับ
ดูอีกหนึ่งพักนะครับหนึ่งพักร่วมรัฐบาลนะครับก็คือพักภูมิใจไทยนะครับ
ได้ประกาศจุดยืนในสถานการณ์ทางการเมืองเรื่องการชุมนุมณขณะนี้เช่นกันนะครับ
นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยนะครับซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ
ประกาศจุดยืนของพรรคภูมิใจไทยต่อสถานการณ์ทางการเมืองที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้
โดยบอกว่าพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคการเมืองที่มีอุดมการปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์มาตั้งแต่วันแรกของการก่อตั้งพรรค
และจะยึดมั่นอุดมการณ์นี้ไม่เปลี่ยนแปลงสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้มองว่าเป็นผลมาจากรัฐธรรมนูญ
ซึ่งไม่เป็นที่ยอมรับของประชาชน แม้ว่าที่ผ่านมาจะมีการผ่านประชามติของประชาชนมาแล้วก็ตาม
แต่เมื่อนำมาใช้แล้วพบว่าก่อให้เกิดปัญหาก็ต้องแก้ไข
ซึ่งพักภูมิใจไทยประกาศจุดยืนนะครับ
คือพักภูมิใจไทยสนับสนุนให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา
เพื่อให้มีการตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูลหรือว่าสสร.
โดยเป็นการร่างฉบับใหม่ทั้งฉบับนะครับยกเว้นหมวดที่หนึ่งและหมวดที่สอง
เพื่อรักษาไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
โดยพักภูมิใจไทยบอกว่าเชื่อว่าการแก้รัฐธรรมนูล
ซึ่งเป็นข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุม จะทำให้การเผชิญหน้าลดลง
และรัฐสภาจะเป็นเวทีการแก้ปัญหาความขัดแย้งของประชาชนได้ดีที่สุด
หัวหน้าพักภูมิใจไทยบอกว่าขณะนี้ปัญหาของประเทศ
เหนือจากปัญหาการเมืองแล้วยังมีปัญหาเศรษฐกิจปัญหาปากท้อง
เนื่องมาจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า ทำให้เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก
ภูมิใจไทยจึงมีความเป็นห่วงปัญหาเศรษฐกิจ
ซึ่งส่งผลต่อรายได้ของประชาชนที่ลดลงเรื่องของการว่างงานที่จะรุนแรงมากขึ้น
เพราะฉะนั้นพักภูมิใจไทยจึงขอประกาศว่ามุ่งมั่น
ที่จะทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาปากท้องให้กับประชาชน
ซึ่งเป็นจุดยืนสำคัญอีกประการหนึ่งของพรรคภูมิใจไทยนะครับ
ส่วนทางด้านของประธานรัฐสภาค่ะในชวนหลีกภัยก็ได้พูดถึงข้อเสนอ
ที่ให้มีการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญเพื่อหาทางออกให้กับประเทศ

เท่าที่รู้ตอนนี้เนี่ยหลายฝ่ายกำลังมีความพยายามในการดำเนินการอยู่นะคะ
แต่ยังไม่มีการเสนอรายชื่อขอเปิดมายังประธานสภา
ก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการเสนอความคิดไปยังรัฐบาลว่า
ถ้ารัฐบาลจะขอเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญก็สามารถทำได้
หรือจะให้สอสอรัฐบาลเข้าชื่อร่วมกับฝ่ายค้านก็ได้
เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ค่ะสิบเก้าตุลาคม
ก็จะมีการนัดหารือกันเป็นการภายในกับตัวแทนรัฐบาลและสอสออีกรอบหนึ่งนะคะ
เพื่อพิจารณาว่าจะมีการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัน
ก่อนที่จะมีการเปิดสมัยประชุมสภาสมัยสามัญ
ที่จะเริ่มในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้หรือเปล่า
เพราะถ้าทำได้เนี่ยคุณชวนบอกว่าถ้าผมทำได้เองเนี่ย
ผมก็ทำไปแล้วแต่นี่เป็นเรื่องที่รัฐบาล
หรือสมาชิกรัฐสภาคือต้องเข้าชื่อกันตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ
ชวนบอกด้วยว่าที่ผ่านมาได้มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะ
เพื่อพิจารณาว่าสภาสามารถเข้าไปดูแลปัญหาในส่วนไหนได้บ้าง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
จะได้ไม่เกิดแรงกดดันหรือว่าเป็นการโยนภาระการตัดสินใจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ
ครับ พรรคฝ่ายค้านนะครับทุกผู้ชมครับ
ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับ
วิปฝ่ายค้านบอกว่าประธานรัฐสภาได้นัดทุกภาคการเมืองให้มาคุยมาหารือกัน
เพื่อช่วยให้สถานการณ์บ้านเมืองคลี่คลายนะครับ
โดยนัดประชุมกันวันพรุ่งนี้นะครับจันทร์ที่สิบเก้าตุลาคมเวลาเก้านาฬิกา
ซึ่งหัวข้อที่หารือคงไม่ใช่เพียงแค่การจะเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญวันไหนเท่านั้น
แต่จะหารือถึงแนวทางอื่นด้วยอย่างเช่นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูล
โดยแนวทางที่พักเพื่อไทยจะเสนอในการประชุมวันพรุ่งนี้นะครับ
มีทั้งการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามันเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูล
เรื่องการให้เปิดโต๊ะเจรจาหาทางออกระหว่างรัฐบาลกับกลุ่มผู้ชุมนุม
แล้วก็เรื่องความเหมาะสมในการประกาศใช้สถานการณ์ฉุกเฉินที่มีประกาศประกาศนะครับ
นี่เป็นจากพรรคเพื่อไทยนะฮะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะในกรจติกะวนิษฐ์ค่ะ
หัวหน้าพักกล้าก็บอกว่าเข้าใจอารมณ์ของผู้ชุมนุมนะคะ
หลังจากถูกเจ้าหน้าที่สลายการชุมนุมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
แต่ก็อยากให้ทั้งสองฝ่ายคิดถึงบ้านเมือง
อยากให้คนไทยทุกฝ่ายหันหน้าเข้าหากัน
ลดการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบทุกประเภท

ก็คือประเทศไทยไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนนะคะ แล้วก็พวกเราก็เข้าใจอารมณ์ความโกรธของของทุกๆฝ่ายนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ก็เลยคิดว่าเพื่อประโยชน์ของบ้านเมืองเนี่ยก็อยากให้ทุกคนคลายอารมณ์นะครับอยากเห็นการพูดคุยกันเพราะว่าข่าว
ไปทั่วโลก ผมคิดว่าผู้ที่เสียหายชัดเจนที่สุดก็คือคือประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นมาถึงจังหวะนี้เนี่ยสุดท้ายเรื่องนี้ก็ต้องจบ
ด้วยการพูดคุยและอยู่ร่วมกันให้ได้
นะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเกิดความเสียหายเพิ่มเติม
นะครับแล้วก็อย่างที่ว่า ก็อยากให้คนไทยทุกคนทำในหน้าที่ของตนเองนะครับใครมีหน้าที่ทำอะไรก็ก็ทำ
มีความคิดเห็นจากนายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการ ก็เป็นเลขาธิการคณะก้าวหน้านะครับ
วันนี้เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจกลุ่มผู้ชุมนุมที่ถูกควบคุมตัวอยู่ที่ตชดภาคหนึ่งนะครับ
โดยบอกว่าหลังจากที่ได้ไปพบทั้งหกคนเนี่ยนี่ฮะเป็นภาพที่เข้าไปนะครับ
นายปิยบุตรบอกว่าแต่ละคนยังมีกำลังใจที่ดี
ส่วนเรื่องการประกันตัวต้องลุ้นว่าวันพรุ่งนี้ ที่เจ้าหน้าที่จะส่งตัวแกนนำทั้งหมด ไปฝากขังที่ศาลแขวงปทุมวัน
มีสารอาญารัชดาด้วยนะครับศาลจะอนุญาตให้ประกันตัวหรือไม่
แต่เชื่อว่าศาลน่าจะให้ประกันตัว
นายปิยบุตรบอกว่าส่วนตัวแล้วมองว่าเจ้าหน้าที่ไม่ควรคุมขังใครอีกนะครับ
เพราะการจับกลุ่มผู้ชุมนุมจะยิ่งทำให้สถานการณ์บานปลายมากกว่าเดิม
รัฐบาลควรตั้งโต๊ะพูดคุยเจรจาและถ้าเจ้าหน้าที่ยังทำรุนแรงแบบนี้
ก็จะยิ่งทำให้การชุมนุมขยายวงกว้างมากขึ้น
ส่วนทางออกในขณะนี้นายปิยบุตรแนะนำว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ควรลาออกจากตำแหน่งนายรัฐมนตรี
เพราะต้องยอมรับว่าตอนนี้ตัวนายกสูญเสียความชอบทำในการบริหารราชการแผ่นดิน
แต่จะลาออกด้วยวิธีใดอย่างเช่นประกาศลาออก
แล้วก็มีการเลือกนายกกันใหม่หรือยุบสภาต้องไปเลือกตั้งใหม่
ก็ต้องไปตัดสินใจเองเพื่อให้บรรยากาศภายในประเทศดีขึ้น
แต่ถ้าพลเอกประยุทธ์ยังนั่งอยู่ในเก้าอี้นายกแบบนี้
แล้วส่งสัญญาณลักษณะแบบนี้จะเป็นเหมือนการเอาน้ำมันเข้าไปสาด
มันจะยิ่งทำให้สถานการณ์เนี่ยแย่ลงจนไม่สามารถควบคุมได้ เงื่อนไขแรกที่สุดเลยที่จะทำให้ มันเดินต่อไปได้คือตัวท่านประยุทธ์จันทร์โอชาท่านต้องออกจากตำแหน่งก่อน นะฮะคือท่านต้องยอมรับความจริงว่าท่านสูญเสีย
ความชอบธรรมในการบริหารราชการแผ่นดินในการปกครองประเทศไปเรียบร้อยแล้ว นะครับท่านปกครองไม่ได้แล้วอะนะฮะดังนั้นท่านออกไปก่อนท่านจะออกด้วยวิธีลาออกหรือยุบสภาให้ท่านไปตัดสินใจเองท่านออกไปก่อนออกไปเพื่อ บรรยากาศมันจะได้ดีขึ้น
แต่ถ้าท่านยังนั่งอยู่แบบนี้แล้วท่านส่งสัญญาณแบบนี้
ท่านให้สัมภาษณ์ท่านแถลงข่าวแต่ละทีเนี่ยมันมีแต่เอาน้ำมันเข้าไปสาดอย่างเดียวเนี่ย
ผมว่าอันนี้อาจจะอาจจะอาจจะไปสู่สถานการณ์ที่เราเราควบคุมไม่ได้
คุณผู้ชมค่ะทีนี้ไปฟังมุมมองจากทางนักวิชาการกันบ้างค่ะ
ความเห็นจากอาจารย์สุรชาติบำรุงสุขอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ
ที่มีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุมและการปฏิบัติหน้าที่ของทางตำรวจแบบนี้ค่ะ
อาจารย์บอกว่าการชุมนุมของกลุ่มนักเรียนนักศึกษาเป็นฮ่องกงโมเดลมานานแล้วนะคะ
แต่เรายังไม่ยอมรับและมักจะมองว่าฮ่องกงโมเดลจะสร้างความเสียหาย
แต่ส่วนตัวคิดว่ามันไม่ใช่ค่ะวันนี้หลายที่เกิดการชุมนุมของนักเรียนนักศึกษา
เป็นม็อบนักศึกษาขนาดใหญ่ของเอเชียซึ่งไทยกำลังเข้าสู่การเมืองอีกชุดหนึ่ง
ที่เข้าไปถึงเด็กระดับมัธยมในขณะที่ผู้นำรัฐยังอยู่ในโลกยุคเก่าทางการเมือง
แล้วก็มองว่าการชุมนุมของนักเรียนนักศึกษาตั้งแต่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะในช่วงก่อนหน้านี้
ก็ยังอยู่ในเงื่อนไขที่กฎหมายรองรับได้ตามสิทธิและเสรีภาพ
มันไม่ใช่การชุมนุมที่มีความรุนแรง
แล้วก็ตำหนิการประกาศพรกฉุกเฉินของรัฐบาลด้วยนะคะว่ามันไม่สมเหตุสมผลนะคะ
วันนี้ประเทศไทยกำลังเข้าสู่ขั้นตอนการเมืองอีกชุดหนึ่ง
เรากำลังเห็นการชุมนุมของน้องๆที่เป็นคำว่าคนรุ่นใหม่
วันนี้เนี่ยกำลังลงมาถึงระดับนักเรียนเพราะแต่เดิมเวลาเราพูดคนรุ่น
ใหม่เนี่ยมักจะเป็นเรื่องของนิสิตนักศึกษาแต่วันนี้เนี่ยลงมาถึงนักเรียนแล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังจะเห็นเนี่ย
ผมคิดว่ามันกำลังจะสร้างปรากฏการณ์ใหม่แต่ในการสร้างปรากฏการณ์ใหม่เนี่ย
ผมคิดว่าผู้นำรัฐอยู่ในมุมหรืออยู่ในโลกชุดเก่าทางการเมืองมาก
ม็อบเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติที่ม็อบจะยึดพื้นที่แต่ม็อบไม่ได้สร้างความเสียหาย
ไม่ได้ไปก่อความรุนแรงอะไรแล้วลักษณะของการใช้ตำรวจปราบยาจนเข้าสลายม็อบอย่างนี้
ผมคิดว่าวันนี้ต้องใช้คำว่ารัฐบาลนี้กำลังสร้างบาปให้กับตัวเอง
นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานจะเป็นตราบาปของรัฐบาลชุดนี้
โดยเฉพาะยิ่งตัวผู้นำรัฐบาล คุณผู้ชมคะอาจารย์สุรชาติยังมองว่า
แม้ตอนนี้การชุมนุมไม่ได้มีแกนนำหลักเพราะว่าแกนนำหลายคนถูกจับกุมไปแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเป็นการชุมนุมสมัยใหม่
รัฐบาลคิดอย่างเดียวว่าอยากจะหาแก่นนำอยากจะหาท่อน้ำเลี้ยง
รัฐบาลเหมือนกับยังอยู่ในโลกเก่าที่ไม่เข้าใจอะค่ะการจับกลุ่มตัวแกนนำ
หรือว่าคนร่วมชุมนุมจับไปก็เท่านั้นเพราะว่าตอนนี้การชุมนุมแบบ
ไร้แกนนำไร้แกนนอนเนี่ยก็ได้เห็นแล้วว่ามีการขับเคลื่อนได้
ไม่ใช่ว่าจับแกนนำแล้วม็อบจะจบมันไม่ใช่อีกแล้ว
วันนี้อำนาจทางการเมืองอยู่ในมือของทุกคนค่ะส่วนท่าทีที่แข็งกล้าวของพลเอก
ประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่มีต่อกลุ่มผู้ชุมนุมไม่เป็นประโยชน์นะคะ
อาจารย์อยากเรียกร้องให้รัฐบาลมีสติมากกว่านี้มองการชุมนุมด้วยสายตาที่เข้าใจมากกว่านี้
หวังว่าผู้นำทหารที่มีอำนาจมองการเมืองอย่างเข้าใจแต่ถ้าตัดสินใจว่าจะใช้วิธีที่ไม่ประนีประนอม
สิ่งที่เหลือข้างหน้าจะเหลืออย่างเดียวค่ะคือการนำไปสู่ความรุนแรงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ท่าทีที่แข็งกล้าวในการเผชิญกับการชุมนุมอย่างนี้ไม่เป็นประโยชน์
ผมอยากเรียกร้องให้รัฐบาลมีสติมากกว่านี้
แล้วมองการชุมนุมด้วยสายตาที่เข้าใจมากกว่านี้
หวังอย่างเดียวว่าผู้นำทหารที่มีอำนาจวันนี้เนี่ย

แต่ถ้าตัดสินใจใช้วิธีไม่ปรณีประนอม
แล้วใช้วิธีเดินหน้าชนสิ่งที่เหลือข้างหน้าเหลืออย่างเดียวนะครับ
มันจะนำไปสู่ความรุนแรงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
บุญงามอนงหรือว่าบอกกรลายจุดนะครับ
ที่ไปร่วมชุมนุมที่บริเวณแยกอโศกนะฮะ
แล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ นายสมบัติบุญงามอนงค์หรือว่าบอกลายจุดนะครับ
ซึ่งอาจจะประสบความสำเร็จในช่วงแรก แต่ในภายหลังมันจะมีข้อจำกัดทางการเมืองมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งต้องดูต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
นายสมบัติแนะนำว่าสิ่งที่ผู้ชุมนุมไม่ควรทำก็คือการเผชิญหน้ากับตำรวจ เพราะจะทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกัน
ซึ่งส่วนตัวเชื่อว่าตำรวจเองก็ไม่ได้อยากดำเนินการใดๆกับทางผู้ชุมนุมแต่ต้องทำตามหน้าที่
ขณะเดียวกัน ก็ต้องมีการเรียนรู้ธรรมชาติของการชุมนุมด้วย
ก็เป็น ถือเป็นช่วงเขาเรียกเป็นสัปดาห์แรกๆนะที่มันเริ่มกลับมาเป็นแฟลชม็อบอีกรอบหนึ่งแล้วก็
กลับเข้ามาใน จริงๆเลยผม
สังคมกำลังจับตาว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ในในประเทศไทยเนี่ยแฟลชม็อบ

เป็นสิ่งที่ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็เรากำลังดูว่าวิวัฒนาการของมันเนี่ย
จะเดินหน้าไปยังไงต่อคือฮ่องกงโมเดลเนี่ยก็เคย success ในระดับหนึ่ง
แต่ว่าตอนท้ายเขาก็มีข้อจำกัดนะแต่ว่านี้ในช่วงต้นของมันเนี่ย
ผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ว่ามันจะมันจะเดินแนวทางที่ออกมาเนี่ย
การเคลื่อนไหวออกมาจะมีประสิทธิภาพแบบในแบบที่เรียกว่าฮ่องกงโมเดล
แต่สุดท้ายฮ่องกงโมเดลก็ไม่ได้สำเร็จ มีหลายปัจจัยที่
ที่ทำให้ฮ่องกงโมเดลไปต่อได้ยากมากนะครับ อย่างเช่น เรื่องแรกเลยเนี่ย
ผมคิดว่าการที่ก็ซึ่งเป็นเรื่องที่น้องหรือผู้ชุมนุม
ผมคิดว่า ผู้ชุมนุมไม่ควรที่จะเผชิญหน้ากับตำรวจ ผม